วันนี้วันที่สิบห้าให้มันแล้วใจกันที่สุดเลย
ใครที่เป็นสายมูชอบลุ้นเราจะพาไปขอโชคกับแม่ตะเคียนคู่
งานนี้ดูเอาเองแล้วกันค่ะ
ไม่อยากจะพูดเยอะเพราะภาพมันจะฟ้องค่ะ
นักท่องเที่ยวชาวบ้านเขาเดินทางไปที่นี่กัน
สารเจ้าแม่สร้อยทองนะคะไปกราบไหว้เจ้าแม่ตะเคียนคู่
ชาวบ้านเขาบอกว่ามีเรื่องเล่ามีคนไปซื้อท่อนไม้มาทำเฟอร์นิเจอร์ที่บ้าน
แต่มีพระทุดงเนี่ยผ่านไปเห็นแล้วทักว่าเนี่ยเป็นไม้ตะเคียนนะ
มีตั้งสององค์เลยถ้าหากเก็บไว้อาจจะไม่ดีกับครอบครัว
ให้นำตะเคียนท่อนนั้นไปถวายที่วัด
แต่เจ้าของก็ไม่เชื่อและจากนั้นนะคุณเกิดสิ่งไม่ดีขึ้นจริง

ปรากฏว่าพอไปกราบไหว้ขอโชคกับไม้ตะเคียนที่นำไปถวาย

อันนี้เป็นเรื่องเล่าดิฉันได้ยินเรื่องแบบนี้บ่อยเหมือนกันนะ
เวลามีคนไปเก็บท่อนตะเคียนได้ใช่ไหมแล้วเอาไว้กับตัวเองเนี่ยมันจะมีเรื่องไม่ดี
แต่พอเอามาถวายวัดมันดีกว่า ส่วนใหญ่จะมาถวายที่วัดนะ
ถูกต้องนะคะหลังจากนั้นพอคนรู้ข่าวเป็นยังไง
สายเสี่ยงโชคเป็นยังไงมาดิเหรออะไรอะ มาดิครับ
ก็ไปขอโชคขอลาบกันนะคะแล้วก็นอกจากนี้ที่บริเวณหน้าศาลเนี่ย
ก็จะมีองค์กุมารโชคและกุมารแก้วตั้งอยู่ด้วย
ก็มากราบไหว้กันล้วงหายปิงปองบ้างล่ะอะไรต่างว่ากันไป
และก็ไม่พลาดนะสิ่งที่เห็นเขาก็จะไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค
ซื้อลอตเตอรี่อะไรต่างเนี่ยคือลอตเตอรี่มันก็มีขายตามวัดอยู่แล้วแหละ
ใช่ให้มันแล้วใจอะ ล้วงเสร็จปั๊บ
ซื้อเลยแล้วกัน แล้วใจละ ใช่ไหม จำไว้จำไว้คุณผู้ชม
ซื้อไปเอาให้มันเต็มที่เอาให้มันแล้วใจ
ไหนได้มาแล้วเอาก็ให้มันสุดทางไปเลย
แต่อย่าลืมเผื่อใจไว้ด้วยนะ ให้มันแล้วใจแล้วเผื่อใจไว้ด้วย
เดี๋ยวใจมันจะสลาย อะถูกต้องมันก็ต้องครึ่งครึ่ง
วางแผนเอาไว้ก่อนว่าบางทีถ้าถูกก็ดีไปถ้าไม่ถูกจะได้ไม่ต้องเจ็บมาก ครับ